บ้านนี้ไม่มีปัญหาเรื่องของความไม่ชอบกันระหว่างครอบครัวของคุณพุทธกับคุณจุ๋ย
คุณพ่อคุณแม่สองบ้านเนี่ยแฮปปี้กันมากเลยนะคะ
แล้วก็เห็นแววมาว่าคู่นี้กำลังจะมีข่าวดีพฤศจิกายนนี้แล้วค่ะ
นี่แหละค่ะเขาบ่มเพาะความรักใกล้สุขงอมเต็มที่แล้วนะคะ
สำหรับพุทธพุทธิชัยกับจุ๋ยวรัฐยา
ล่าสุดเนี่ยพุทธออกมาบอกถึงเลิกแต่งว่าน่าจะมีขึ้นช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้
จริงตอนนี้เขาบอกว่าแม้งานจะยุ่งก็เตรียมงานเอาไว้แล้วบางส่วนนะคะ
ต่อไปก็เตรียมจะเข้าไปพูดคุยกับผู้ใหญ่อย่างเป็นทางการ
พุทธบอกเลยว่าตอนนี้ตั้งใจปั๊มเงินเอาไว้แบบสุดตัวไปเลยค่ะ
ในส่วนของรายละเอียดอื่นอะไรอย่างนี้ครับมันก็ยังมีขั้นตอนอะไรหลายอย่างอะไรอย่างนี้
ที่มันต้องค่อยเป็นค่อยไป
ถ้าพรีเวดดิ้งที่ถ่ายไว้แล้วคือเหมือนที่เป็นเราไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ครับ
ที่เหมือนจุ๋ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าคือทุกที่คือพรีเวดดิ้ง
เราก็จะมีรูปน่ารักที่เราถ่ายแล้วเราไม่ได้ลงโซเชียลอะไรอย่างนี้ครับ
ที่ไปเที่ยวประเทศต่าง
เรื่องชุดนี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบดูกันอย่างแบบจริงจังอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าก็มีคุยกันเอาไว้บ้างอะไรอย่างนี้ฮะ

ตอนนี้ผมตั้งใจทำงานมากครับครับผมเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน เอ่อ ได้ถามไหมว่าแพงไหมได้ถามไหมแพงไหม
ไม่ทราบเหมือนกันครับครับผม แต่ตั้ง

เอาเป็นว่าเพื่อนดาราก็เตรียมเคลียร์คิวรอเอาไว้แล้วกันนะคะ
พฤศจิกายนนี้แต่งแน่นอนนะคะ